การหาเสียงเลือกตั้งในช่วงนี้ต้องถือว่ามันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยนั่นแหละ

ยังอะต้องสักอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้านะเดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านู้นน่าจะเป็นร้อยเมตรสุดท้าย

ตอนนี้ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือแต่ละพักก็ลงพื้นที่อย่างเต็มที่และทุกพักก็ล้วนมั่นใจในคะแนนเสียงของตัวเอง
แม้ว่าโพลตรงนั้นโพลตรงนี้จะออกมาแบบไหนอย่างไรก็ตาม
ดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะฮะดูทางก้าวไกลหน่อย
คุณพิธาลงพื้นที่เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
นี่ ใช้ เอ อาร์ นี่ เป็นยังไงคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะ
หัวหน้าพักเก้าไกลนะครับนำทีมไป
ลงพื้นที่นะฮะ นี่ในกรุงเทพนี่แหละนะแล้วก็ไปแจกใบแนะนำผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตสี่ร้อยเขต อนุสาวรีย์ป่ะคะเนี่ย
ก็ถือว่าคึกคักแล้วฮะมี นี่วัยรุ่นเยาวชนคนรุ่นใหม่มารอฟังปราศัยมารอเจอทางคุณพิธาและแกนนำพรรคเยอะเลยนะฮะ ค่ะ
คุณพิธาบอกว่าสาเหตุที่ทำเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมวันเลือกตั้งเนี่ย
ประชาชนจะไม่ลงคะแนนเสียงผิดพรรคผิดเบอร์ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขหลายอย่างเหลือเกินที่เกรงว่าจะกระทบกับเรื่องของพรรคเรื่องของเบอร์
ในการไป กาบัตรลงคะแนน แล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยวันนี้เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาคาดหวังจะได้สอสอถึงหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่งนะฮะ
มีตัวเลขแบบ ทั้งสองเขต ตอนอนาคตใหม่ปีหกสองอะ ได้แปดสิบ
แล้วพอมีเรื่องยุบพักเปลี่ยนมาเป็นก้าวไกลก็มีออกไปอยู่พักอื่นบ้าง
เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยทางก้าวไกลบอกจะได้หนึ่งร้อยหกสิบที่นั่ง
ตั้งเป้าแบบนี้เลยนะเท่าตัวนั้นน่ะ เท่าตัวจากปีหกสองนะฮะ
หลังจากผลสำรวจความนิยมของหลายโพลหลายสำนัก
บอกว่าตอนนี้พักก้าวไกลเนี่ย
คะแนนมาดีเหลือเกิน คราวนี้ประชาธิปไตยจะเข้มแข็ง ทำให้ก้าวไกลเนี่ยมั่นใจได้ไหมคะว่าอาจจะไปไกลได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ มั่นใจครับ มั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ต้องตั้งใจที่จะเป็นอย่างนั้น
แล้วก็พร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือต้องเราต้องพร้อมในลักษณะที่ว่าเมื่อเรามาไกลกันถึงขนาดนี้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนการเตรียมตัวก็เหมือนถึงความชัด
แล้วก็ความพร้อมที่พาเรามาถึงขนาดนี้ความชัดเจนในจุดยืนของการเมืองนะครับ

มีลุงไม่มีเราแต่ถามว่าลุงแคร์ไหม

พลเอกประวิทย์ค่ะหัวหน้าพักพลังประชารัฐวันนี้อารมณ์ดี

แถลงสรุปภาพรวมนโยบายของพักแล้วก็มั่นใจเหมือนกันว่า
ทุกอย่างที่พูดไว้ทำได้แน่นอนถ้าได้เป็นรัฐบาล
พลเอกประวิทย์บอกก็ไม่เป็นไร เพราะถ้าได้ สามร้อย กว่าเสียงก็อยู่ได้
เชื่อมั่นในประชาชน หลัง สิบสี่ พฤษภาพลเอกประวิตรประกาศชัดเจน
พร้อมทำงานร่วมกับทุกพักนี่ไงสื่อเลยถามบอกว่าแล้วก้าวไกลล่ะ
ป้อมพร้อมไหมลุงป้อมบอกว่าก็ต้องดูนโยบายด้วย
ไม่ใช่ว่านโยบายไม่ถูกกันแล้วมาทำงานด้วยกันมันก็ขัดกันเปล่าๆ ใครไม่จับผมก็อยู่คนเดียวนะถ้าผมได้เลือกเป็นได้เลือกสามร้อยกว่า
ลุงป้อมบอกเอาใครไม่จับผมอยู่คนเดียวก็ได้ แล้วถ้าผมได้สามร้อยกว่าผมไม่จับกับใครด้วย ไม่ต้องจับ
มั่นในประชาชน โอ้ยพรรคไหนได้สามร้อยกว่าคงไม่จับกับใครแล้วฮะ
ค่ะก็ตั้งรัฐบาลเองได้แล้วล่ะอย่างนั้นอะ
ไปเปิดปราศัยที่จังหวัดนครพนม

พี่นิด น้องหนูก็ยังพูดถึงพี่นิดอยู่

ปราศัยก่อนหน้าที่นครพนมที่นี่นี่แหละ

แล้วก็บอกถ้าเลือกภูมิใจไทยระวังนะ
จะได้บิ๊กตู่เป็นนายกจะได้ลุงตู่
คุณอนุทินบอกนี่แหละถึงต้องมานครพนม
เพื่อมาบอกว่าภูมิใจไทยถูกใส่ร้าย
เพราะถ้าภูมิใจไทยได้เสียงมากพอ
คนชื่ออนุทินจะเป็นนายกเอง
ที่สำคัญสิ่งที่พูดไปเนี่ยมันผิดกฎหมายด้วยนะ
ไม่ฟ้องไม่ได้เพราะผู้สมัครของภูมิใจไทยได้รับผลกระทบ
คุณอนุทินยังย้อนถามว่าใครกันแน่ที่โกหก
เพราะเมื่อปีสองห้าหกสองเนี่ย
พักเพื่อไทยก็ไม่ได้ยกมือให้กับแคนดิเดตนายกของพักตัวเองไม่ใช่หรือ

แบบ ที่ผมบอกไงไม่มีประสบการณ์ ไม่มีวุฒิภาวะแล้วไม่รู้

เพื่อไทยได้สอสออันดับหนึ่ง

แต่คนที่ลอยตัวค่ะคุณสุวัสดิลิปตะพันลบประธานพักชาติพัฒนากล้า
เขาไม่สนใจดราม่าของพักการเมืองไหนเลยนะ

ลงพื้นที่นี่อยู่นครราชศรีมานะคะไปตลาดสดหัวรถไฟ
ชูนโยบายด้านเศรษฐกิจตอบโจทย์แก้ปัญหาประชาชน
คือคุณสุวัสดิ์บอกว่า
การกระทบกระทั่งดรามงดราม่าระหว่างหาเสียงของภาคการเมืองเนี่ย
เอาจริงนะเดี๋ยวพอผ่านเลือกตั้งไปเขาก็จับมือทำงานกันได้

เอาเป็นว่าผมขอเดินหน้าทำคะแนนให้ชาติพัฒนากล้าดีกว่า เพราะจุดยืนของชาติพัฒนากล้าคือ หนุนพรรคการเมืองที่ได้เสียงสสอันดับหนึ่งได้จัดตั้งรัฐบาลแค่นั้นแหละ คือนี่ฮะนี่ต้องผู้ที่เก๋าเกมการเมืองประสบการณ์การ

เดี๋ยวเลือกตั้งเสร็จนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาคุยกันเอง

ดูเสรีรวมไทยหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้ไปหาเสียงที่ตลาดเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ฝึกเก้าทัพเก้าขุนพลเก้าเส้นทาง นี่ฮะ พลเอกเสรีพิสุทธิ์ โอ้โห

มั่นใจว่าถ้าเลือกเสรีรวมไทยเนี่ยจะไม่ทำให้ผิดหวัง โดยเฉพาะสโลแกนเสรีมีไว้ลุย ที่ชอบลุยในสิ่งที่คนอื่น นี่
พร้อมกับขอให้ฝ่ายประชาธิปไตยอย่ามัวแต่แลนด์สไลด์เพลิน
จนลืมเสรีรวมไทย
ไม่เช่นนั้นจะมีใครไปกล้าจัดการกับคนทุจริต
ใครจะกล้าปฏิรูปตำรวจแบบคนรู้จริง
ใครจะกล้าปราบยาเสพติด
ถ้าไม่ใช่เสรีมีไว้ลุย

มีประเด็นที่ต้องทำให้สอสอคนหนึ่งของพักเพื่อไทยปฐุมธานีเนาะ
ต้องออกมาไหว้สวยรวยคำขอโทษเลยแหละ

คือมีคนเขาไปขุดประเด็นขึ้นมาว่า

เพราะคุณมีประวัติคดีทำร้ายร่างกายนะ

แล้วเป็นเหตุทำร้ายร่างกายที่คนที่ถูกทำร้ายนี่เขาสาหัสเลยนะ
คดีแรกเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สจฟลุ๊กนะคะ
นี่คืออดีตสจฟลุ๊กผู้สมัครสอสอปทุมธานีนายมนัสนันหลีนวรัตน์
ปีสี่เก้าเขาอายุสิบห้า
เขาไปทำร้ายร่างกายรู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนนักเรียนในโรงเรียน

ตัดสินพิพากษาเขาแล้วแล้วเขาก็ถูกส่งเข้าสถานพินิษจนครบกำหนดแล้ว

เคสที่สองคือเมื่อปี หกห้า
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงเขาก็ออกมาชี้แจงบอกว่า

ซึ่งเคสนั้นเขาก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมศาลก็พิพากษาแล้วให้รอการลงโทษ
สองคดีนี้มันสิ้นสุดไปแล้วมันเป็นคดีเก่าแล้วมีคนขุดเอามาเล่าใหม่
ยืนยันว่ามีคุณสมบัติในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสได้

เขาเลยลงเขตห้าปฐุมธานีเพื่อไทย

วันนี้ก็เลยยกมือกราบขอโทษถึงเหตุการณ์ในอดีตอย่างนี้
ถูกต้องคือเขาบอกว่าที่ไม่ได้ออกมาชี้แจงแต่แรกเพราะว่ามันเป็นเรื่องเก่า
ก็เลยไม่คิดว่ามันจะมาเป็นปัญหาเป็นประเด็นจนคนแบบพูดถึงกันเยอะขนาดนี้

เขาเลยบอกว่าแม้โค้งสุดท้ายนี่ขุดอะไรได้ก็ขุดกันมาเยอะเลยเน

ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบที่เฟซบุ๊คของผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย

ในปีหกห้าที่บอกว่าที่เขาชี้แจงว่า

เราไปคุยกับผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายนะคะ

เขาก็แชร์โพสต์ของคุณฟลุ๊กเขียนบอกว่า

แต่คดีแพ่งที่เรียกค่าเสียหายเก้าแสนบาท

แล้วก็มีผู้เสียหายผู้ชายอีกคนโพสต์ข้อความด้วยบอกว่า
โจ๊กนัดหมายขอทราบรายละเอียดคดีเมื่อสิบเจ็ดปีก่อน
โดยรวบรวมหลักฐานไว้ทั้งหมดแล้ว

ก็คือช่วงเนี้ยเหมาะที่สุดแล้ว
อืมเพราะว่าถ้าเขาออกมาเรียกร้องตอนที่ที่ฟุกสมัครสจเนี่ย
ข่าวอะก็จะไม่ได้ให้ความสำคัญ
หรือให้ความเป็นธรรมกับคนที่โดนกระทำมากณวันนี้